พรรคประชาธิปัตย์บอกว่าต้องรอเลือกหัวหน้าพรรคและกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่
สิบห้า พฤษภาคมนี้ก่อนนะครับถึงจะลงมติกันว่าจะเอายังไงเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลนะครับ
สิบห้าพฤษภาคมนี้มีผู้ที่สมัครชิงตำแหน่งหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์อยู่สี่คนนะครับ
วันนี้ไทยรัฐเจาะประเด็นจะพาไปฟังวิสัยทัศน์ของสองในสี่นะครับ
คือนายจุลินลักษณะวิสิทธิ์และนายกรจติกะวนิษฐ์นะครับ
วันนี้ฟังสองคนก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ฟังอีกสองคนครับ

ชื่อของจุลินลักษณะวิสิทธิ์มักถูกพูดถึงอยู่เสมอ
หากประชาธิปัตย์ต้องคัดเลือกหัวหน้าพักคนใหม่
ด้วยชื่อชั้นในแวดวงการเมืองกว่า สามสิบ ปี
พ่วงดีกรีนักการเมืองสายใต้จังหวัดพังงา
ทำให้เส้นทางการเมืองของจุริน
ได้รับความไว้วางใจเกือบทุกตำแหน่ง
ทั้งรัฐมนตรีประธานวิบฝ่ายค้าน

จะต้องรวมคนทุกกลุ่มมาช่วยกันทำงาน
ให้พักกลับมาเป็นที่ศรัทธาจากประชาชนอีกครั้ง

ประชาชนยังไม่ทอดทิ้งพรรคประชาธิปัตย์
และยังมั่นใจว่าประชาชน ทั้งประเทศ

สิ่งหนึ่งที่จะต้องไม่เปลี่ยนแปลงคืออุดมการณ์
เพราะว่าอุดมการณ์ของพรรคเป็นรากแก้ว
ที่มีความสำคัญที่ทำให้พรรคประชาธิปัตย์
ยืนหยัดมาได้จนถึงวันนี้
แต่ว่าที่จะต้องเปลี่ยนแปลงในอนาคตก็คือ
การเปลี่ยนแปลงไปสู่ความทันสมัย
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวบุคคล
เป็นเรื่องของนโยบายและระบบการบริหารจัดการ
ผมคิดว่านี่เป็นเรื่องที่มีความสำคัญ
การสื่อสาร ที่จะนำหลักคิด
นโยบาย จุดยืนทางการเมืองของพรรค
ไปสู่ประชาชนคนไทยทั่วทั้งประเทศ
อันนั้นก็คงจะต้องใช้ระบบการสื่อสาร

ผมคิดว่าบุคลากรทุกรุ่นเนี่ยมีความสำคัญอย่างยิ่ง
แล้วก็เป็นบุคลากรเป็นทรัพยากรที่มีค่าของพรรค

ผมคิดว่าผมจะต้องรวมคนทุกรุ่นเข้ามา
แล้วก็ทำให้พรรคเป็นหนึ่งเดียว
แล้วก็ทำให้ทุกคนมาช่วยกันคนละไม้คนละมือ

และเมื่อถึงวันนั้นเนี่ยผมมั่นใจว่าพรรคจะเดินไปข้างหน้าได้
และพรรคประชาธิปัตย์จะสามารถเข้าไปนั่งอยู่ในหัวใจประชาชนได้อีกครั้งหนึ่งแน่นอน
ส่วนขุนพลอีกคนฉายาขุนคลัง
มือเศรษฐกิจก่อนจาติกาวนิษฐ์

เป็นที่ยอมรับของทั้งคนในพักและนอกพัก
อาสาเข้ามาเปลี่ยนพักประชาธิปัตย์ให้ทันสมัย

เปิดโอกาสให้ทุกคนในพักมีพื้นที่

สำหรับผู้สมัครที่ไม่เคยเป็นสส
เราจะมีบทบาทการเป็นสสเงาให้กับเขาเลย
ก็คือ เขาจะเป็นว่าที่ผู้สมัครหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
เขามีบทบาทหน้าที่ที่ชัดเจน

คอยช่วยเหลือประชาชนในเขตพื้นที่เขา
คอยติดตามประเมินการทำงานของผู้ที่เป็นสส.

นะครับแล้วก็เรียนรู้งานการเป็นสสไปด้วย
เพื่อทำให้เขามีความพร้อมมากยิ่งขึ้นเมื่อถึงเวลา
ที่จะมา เป็นผู้แทนในเขตพื้นที่ของเขา
สิ่งที่เราขาดยกตัวอย่างนะครับในพรรค ที่ควรจะต้องมีในองค์กรที่มีความทันสมัยเนี่ย
อันดับแรกก็คือหัวหน้าฝ่ายการสื่อสาร

แต่ไม่มี ใครคนใดคนหนึ่งที่มีความชัดเจนว่า
รับผิดชอบต่อการบริหารการสื่อสารทั้งภายนอกและภายในพรรค อย่างอย่าง เด็ดขาด
เราขาดหัวหน้าฝ่ายเทคโนโลยีเป็นต้น
เราขาด หัวหน้าฝ่ายการจัดกิจกรรม
ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าเป็นบทบาทสำคัญส่วนหนึ่ง ของของพรรคการเมือง
เราขาดหัวหน้าฝ่ายกิจกรรมเยาวชนเป็นต้น
ซึ่งเราควรที่จะต้อง ฟื้นฟูยุวประชาธิปัตย์ขึ้นมา
และดึงเข้ามาอยู่ในระบบโครงสร้างการบริหารของพรรค
ให้คนรุ่นใหม่เขามีที่ยืนเขามีส่วนโดยตรงในการที่จะช่วยบริหารพรรค
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน